ทีมชาติไทยนะครับไปเช็คความพร้อมกันหน่อย

แล้วก็ต้องตรวจแบบนี้ซ้ำไปเรื่อย

ก็ถือว่าขนไปหมดเลยนะครับเท่าที่มีอยู่

มีโอกาสลงฝึกซ้อมปรับตัวกับสภาพอากาศ

เราสามารถผ่านเข้ารอบได้หรือไม่ครับ

เข้าถึงก็ตรวจโควิดเลย

ทำให้ทีมฝึกซ้อมตามโปรแกรมที่วางเอาไว้ได้นะครับ

เน้นนะครับฟื้นฟูสภาพร่างกายนะครับ

นักเตะสตาร์ฟใช้เวลาซ้อมกันชั่วโมงครึ่ง

แต่ว่าทั้งสี่สิบเอ็ดคนเนี่ยนำนักเตะ
ก็บอกว่าทำผลงานนะครับ

จะเล่นนะครับในสามเกมที่เหลืออยากให้แฟนบอลชาวไทยช่วยกันเชียร์ครับ
ยืนยันนะครับเจ้ากันจะเดินทางจากอังกฤษ
อังคารที่ยี่สิบห้าพฤษภาคม
ทีมไทยจะอุ่นเครื่องนะครับสองนัดเจอโอมานยี่สิบห้าพฤษภาคม
แล้วก็เจอกับทาจิกิสถานยี่สิบเก้าพฤษภาคมครับ
โปรแกรมคัดบอลโลกทีมไทยนะครับ

ทั้งสามเกมครับ ห้าทุ่มสี่สิบห้านาทีเริ่มคิกออฟ
ไทยรัฐทีวีครับจะถ่ายแล้วสดให้ชมทุกนัดเข้าสัญญาณนะครับ
เริ่มเวลาห้าทุ่มสิบนาทีอย่าลืมเปิดหน้าจอรอชมนะครับ